เจ้าโจ้เนี่ยเป็นสุนัขพันธุ์อะไร

ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าการค้นหาน้องดีเจในครั้งนี้

ยังเป็นฝีมือของเจ้าสัตว์สี่ขาคู่ใจสุนัขที่ชื่อเจ้าโจ้นี่แหละค่ะ
ซึ่งคุณตาของน้องดีเจคุณสุจิตชายโยเนี่ยนะคะบอกเลยว่า
ผู้ที่นำทางจนมนุษย์อย่างเราเราไปเจอหลานก็คือเจ้าโจ้ตัวนี้นี่แหละ
เพราะว่าคุณตาเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่จะเจอน้องหนึ่งวันเนี่ยนะคะ
โจ้ยังพยายามเห่าแล้วก็ส่งสัญญาณบุ้ยใบ้ไปทางป่า
ละเมาะหลังบ้านแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครเอกใจ

ลักพาตัวหรือเปล่าไปอยู่ที่ไหนกังวลกันกังวลกันอยู่
พอได้ฟังความจากเจ้าของสวนก็มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่
กว่าร้อยคนปูพรมพื้นที่หลังบ้านพักที่เป็นป่าละเมาะนี่แหละค่ะ
แล้วก็เป็นสวนผลไม้กับภูเขาด้วย เพราะถือว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดเดียวเลยที่ยังไม่ได้มีการเข้าไปค้นหา คุณตาก็เลยเอาเจ้าโจ้ไปด้วยเพราะเห็นเจ้าโจ้เนี่ยเห่าไปทางป่าเนี่ยบ่อยครั้ง หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงคุณตา
จากยอดเขาเลยบอกว่าเจอน้องดีเจแล้ว
ซึ่งน้องอยู่ห่างจากถนนไปสองร้อยเมตร
พอเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงก็

วิ่งนำวิ่งนำไปเลย

ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นต่างสายพันธุ์กันอะเนาะ

แต่ว่าความรักที่มันมีต่อเจ้าของ

ทำให้มันเนี่ยพุ่งตัวแล้วก็พาทุกคนไปช่วยเหลือ
แล้วก็ตามหาน้องดีเจจนเจอได้

โจ้ไม่เคยล้มเลิกเลยที่จะตามหาน้องดีเจ
ยังคงบุ้ยใบ้ให้ทุกคนในครอบครัวรู้ว่า

ในที่สุดก็สามารถเจอตัวน้องได้จริง

โจ้นี่ไม่ได้เป็นสุนัขพันธุ์อะไรที่เลิศเลอ

ผูกพันกันแล้วก็ช่วยช่วยเต็มที่
คือมันเป็นคุณสมบัติที่สุนัขทุกตัวมี